เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันแปลกกันหน่อยนะครับ
เอาใจคุณผู้ชมที่รอดูเกี่ยว กับเรื่องราว แปลก ดีค่ะค่ะ

ต้นไม้มันแปลกมากเขาบอกว่าเฮ้ยต้นนี้มันน่าจะเป็นต้นไสนะ
แต่ทำไมมันถึงออกลูกออกมาเป็นต้นเป็นลูกขนุน
สรุปแล้วมันคือต้นไสหรือต้นขนุนกันแน่

นี่ดูสิ นี่คือดูจากตัวต้นนะมันเป็นต้นไทร เออ
แต่มันมีลูกโผล่ออกมาเป็นลูกขนุนฮะ

นี่ครับต้นนี้นะครับอยู่บริเวณด่านพรมแดนวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนครับ
พื้นที่แห่งนี้เขาว่ากันว่ามีต้นไสขนาดใหญ่แล้วก็ออกลูกเป็นลูกขนุนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ไซดนั้นอยู่ในเขตพื้นที่โนแมนแลนด์นะครับระหว่างไทยและมาเลเซีย
ส่วนลูกขนุนนั้นเฮ้ยมันโผล่มาในฝั่งเขตแดนประเทศไทย
แสดงว่าลูกนี้เป็นของประเทศไทยนะครับส่วนต้นเป็นของประเทศมาเลเซียครับ ค่ะ

ซึ่งทางด้านชาวบ้านตำบลวังประจันทร์อำเภอควนโดนท่านหนึ่งก็กล่าวว่า
วังประจันทร์นี่แหละเหลือไปเห็นลูกขนุนโผล่ออกมา
ไม่ได้สนใจอะไรตอนแรกเออก็ลูกขนุนน่ะเนอะ
ใครก็เคยเห็นแต่พอมองไปเนี่ยโตโอโตใจเลย
เพราะว่ามันมันไม่ใช่ต้นขนุนอะ
มันเป็นต้นไส มันมีไซมีรากไซออกมา
ก็ต้องเป็นต้นไสสินะ มันก็ต้องเป็นต้นไทรสิ
ทำไมมันถึงเป็นลูกขนุน ชาวบ้านเขาก็เลยงงสงสัยกันอย่างมาก ค่ะ
ต้องไปถามคนในพื้นที่ว่าสรุปแล้วมันเป็นต้นอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เมื่อก่อนน่าจะมีการปลูกต้นขนุนเอาไว้เพื่อเป็นแนวแดน
แต่สงสัยต้นไทรมันจะ อะกลืนนะครับ ก็เลยเห็นเป็นแบบนี้นะครับ
นี่คือเป็นเป็นสิ่งที่ว่าการอยู่ด้วยกันระหว่างต้นไม้อีกพันธุ์กับต้นไม้อีกพันธุ์ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ
ก็เหมือนกับคนเรานะครับต่างเพศต่างศาสนาก็อยู่ได้ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนกับต้นไม้สองต้นนี้ครับผม อื
ใจใจความคือมันเป็นแบบนี้แหละคือแต่ก่อนมันเป็นต้นหนุน
แล้วต้นไสมาทีหลังคือหนุนมาก่อนแล้วไซมาทีหลัง
ก็เลยมากินหนุน เออหนุนก็ยังอยู่หนุนไม่ได้หายไปไหน อ๋อไซก็เลยครอบหนุนไป
ยังออกลูกออกหลาน ใช่ ต้นขนุนก็ยังอยู่นะฮะแต่มันก็เหมือนกับควบรวมกันอยู่ในนั้นนั่นแหละ
ทั้งต้นขนุนแล้วก็ต้นไทรนะครับก็แปลกดีไม่น่าเชื่อจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ
แล้วที่มีผ้าสามสีผูกเอาไว้แน่นเลยเนี่ยน้องใบตองคุณนิวนาว
เหตุผลเพราะว่าเฮ้ยมีคนเคยถูกรางวัลที่นี่ เคยได้โชคได้ลาบ
จริงเปล่า เขาก็เลยเอาผ้าหลายสีมาผูกเอาไว้ที่ต้นไทร เออดูแล้วก็งงๆดีเหมือนกัน ค่ะ
สรุปแล้วต้นไม้แปลกประหลาดแบบนี้กลายเป็นว่ามาให้โชคให้ลาบซะอย่างนั้น
เออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นความแปลกประหลาดที่นำมาให้ติดตามกันในวันนี้
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมใครหลายคนที่ไปแล้วก็ต้องทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าต้องเอานี่เลย ดอกไม้ธูปเทียนแจกัน บูชาต้นไม้ใหญ่ ขนมและพวงมาลัย
เอาไปกราบไหว้ตามสิ่งเดียวที่เขานั้นวิงวอน
นั่นก็คือขอโชคขอลาภ